นี้จะพาไปดูความออร่าของว่าที่เจ้าสาวมิวนิษฐากันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูความชื่นมื้นของคู่นี้กันนะคะ
สำหรับนางเอกสาวมิวนิษฐาจ้าหลายวันก่อนเราก็ได้เห็นภาพเธอเนี่ย

เข้าเฝ้าถวายสักการะสมเด็จพระสังฆราชนะคะแล้วก็
รับประทานน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับชีวิตคู่

สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัฐราชกัญญานะคะ
พระราชทานน้ำสังให้กับบ่าวสาว
พร้อมเจิมหน้าผากเพื่อเป็นสิริมงคลในการใช้ชีวิตคู่ค่ะ
และสำหรับพิธีมั่นนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
และจะจัดพิธีฉลองมงคลสมรสอีกครั้งในวันที่สิบมกราคมปีหน้าค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่ที่เปิดตัวแล้วความรักนั้นหวาน

นั่นก็คือสาวสวยคนนี้เกรทการกล้าวนั่นเอง

เอาจริงเป็นการเปิดตัวแฟนครั้งแรก
คือก่อนหน้านี้เธอเคยบอกว่าเธอกำลังคุยกับหนุ่มนอกวงการอยู่คนนึงโอ้โห
เปิดตัวในงานฉลองวันเกิดของเธอ
เธอก็มีเพื่อนสนิทไปร่องเรือหรูไปปาร์ตี้กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็มีช็อตให้ได้กรี๊ดกันแบบนี้ค่ะคุณ
เพราะว่านุ่มนิกคนนี้เขาถือเค้กก้อนโตมาเตอร์ไพรส์เบิร์ตเดย์
แถมยังมีเสียงแซวอื้ออึงจากเพื่อนบอกว่า
แหวนอยู่ไหนอะอยู่ในเค้กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

พอร้องจบเกรสบอกว่าเพลงนี้
มอบให้กับนิกและเพื่อนทุกคน

บอกว่าหวานใจตัวจริงเป็นใครก็ไม่รู้ไม่เคยบอกเลยไม่

ไปหาจากไหนเอาจริง ไป ใช่
นักข่าวเราถามกันนะว่า

ไปเจอกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่าคะคุณ
ไม่อันนี้เขาไปฉลองกันเนี่ยเหรอ?
แต่ว่ายังไงก็ไม่รู้แต่เขามีแซวกัน

บนเครื่องบินนิกบอกคุณนิกบอกอย่างนั้น

ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไป น่าจะเป็นเรานะ